ไหนนี่มันเดือนแห่งวันแม่

วันนี้ก็เลยจะขอพาไปดูความรักของคุณยายแอ๋วนะคะ
เป็นยอดคุณแม่ที่ไม่ย่อท้อแล้วก็ทำทุกทางทุกวิถี
เพื่อลูกสาวแล้วก็หาเงินมาผ่อนบ้าน
หลังจากที่ลูกสาวของเขามีภาวะอาการป่วย
จะต้องออกจากงานนะคะไม่สามารถทำงานได้
เรื่องราวของคุณยายแอ๋วจะเป็นยังไงไปชมกัน
ค่ะ เพราะบางทีไม่อยากอยู่อะพูดง่ายๆว่าไม่อยากอยู่อะ
แต่เรามาคิดว่าชีวิตเนี่ยกว่าจะเกิดมาเป็นคนได้
นี่ไม่ใช่ง่ายๆเพราะฉะนั้นต้องเดินหน้า
คุณยายแอ๋วเริ่มมาขายขนมครกได้ยังไง
เพราะว่าลูกตกงานไงลูกป่วยแล้วตกงาน
ก็เลยต้องคิดว่าถ้าจะขายก๋วยเตี๋ยวคงไม่ไหวแล้ว
งานมันเยอะและหนักเพราะว่ายายต้องไปตลาดเอง
ต้องมานั่งตุ๋นไก่เองทำเองทุกอย่างไง
กลับมาบ้านงานหนักที่ในบ้านยายก็ต้องเป็นคนทำ

ยายทำไปก็น้ำตาไหลไปเนอะ
เพราะว่าถ้าลูกเราไม่เป็นอย่างนี้เราก็คงไม่ลำบากอะไรอย่างนี้
ทีแรกเลยเป็นมะเร็งที่ไตข้างซ้าย

ทีนี้มันทำงานหนักเพราะว่าพี่กินยาเยอะ

ยามันก็เลยมีผลกระทบทำให้ไตเสื่อม
จนกระทั่งปีหกสี่ประมาณเดือนมีนา

ก็รู้สึกแย่นะแทนที่จะเป็นเราคอยดูแล

นับหนึ่งใหม่อย่างเงี้ย ตอนที่เห็นลูกสาวเริ่มป่วยเริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกยังไงครับ
รู้สึกอย่างเดียวว่าต้องดูแลลูกให้ดีที่สุด
ตอนแรกคิดว่าเขาจะไม่เป็นถึงขนาดนี้ไง
คิดว่าคงรักษาหายอะไรอย่างนี้ก็ดูแลเขาอย่างสุดเลย
แรกก็เครียดเครียดร้องไห้อยู่เรื่อยแหละ

แล้วอย่างค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยคุณยายเราต้องจ่ายอะไรบ้าง ก็เนี่ยทุกอย่างไง
ทั้งบ้านทั้งน้ำทั้งไฟทุกอย่าง
บางทีเมื่อก่อนเราเคยจ่ายค่าน้ำตรงเวลาจ่ายค่าไฟตรงเวลา
ตอนนี้เราก็เริ่มเลื่อนไปบ้างแล้วช้าบ้างอะไรอย่างนี้

ก็บใช่ไหมล่ะ แล้วอย่างพวกค่าใช้จ่ายอะครับคุณยายเราใช้จ่ายพอเหรอครับ หนึ่งเดือนหนึ่งอะไร ก็ค่า

ร้านนี้บางทีแกงเขาอะไรเขาก็ตักมาให้กินอะไรอย่างนี้

แล้วอย่างบ้านที่คุณยายอยู่ครับบ้านเช่าหรือว่าเราซื้อเอง
บ้านนี้ลูกสาวกู้ซื้อได้มาห้าปีส่งมาห้าปีเขาก็ป่วย
พอป่วยปุ๊บได้ออกงานปุ๊บเงินก็ไม่มีใช่ไหม
เงินที่ได้มาก้อนหนึ่งก็เอามาลงทุนพวกนี้
เอามาทำรถพวกนี้เหลือมาลงทุนขายของอีก
คุณยายได้สูตรขนมครกมาจากไหนครับ
ยายคิดเองปรับปรุงตัวเองมาได้ตลอดเลยลูก
แรกๆที่คุณยายลองลองขายอะครับตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นแย่ไม่เวิร์คเลย ไม่โอเคเพราะว่าไหม้หมดเลย

ใช่มือใหม่มือใหม่มากไม่ใช่ใหม่ธรรมดาใหม่มาก
ตอนแรกๆที่เรามาเริ่มขายครับเราเหนื่อยไหมครับคุณยาย เหนื่อย

โหแย่เลยอะ ช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับช่วงแรก
โอ้โหกลับไปถึงบ้านนี่แทบจะนอนแผ่เลย
มันนอนไม่ได้เพราะงานยังมีก็ต้องฝืนนะลูก
สู้ถ้าเราไม่สู้เราก็เดินไม่ไหว
เคยลูกแต่กลับต้องปรับตัวให้เร็วท้อไม่ได้
ถ้าเราท้อลูกเราจะกินอะไรลูกเราจะไปหาหมอยังไง

ท้อบางทีไม่อยากไม่อยากอยู่อะ

แต่เรามาคิดว่าชีวิตเนี่ยกว่าจะเกิดมาเป็นคนได้

ต่อ ยายตั้งเป้าว่าจะขายสิ่งนี้ไปอีกนานแค่ไหน

อะไรมันจะเกิดมันต้องเกิดใช่ไหม

แล้วเราเป็นห่วงลูกขนาดไหน?
ก็ห่วงเท่าชีวิตของตัวเองนั่นแหละ

ฝากถึงคนที่กำลังท้อแท้ในชีวิต
ขึ้นมาสู้เถอะสู้ได้ทุกสิ่งอย่าง

สักวันหนึ่งมันต้องดีขึ้นชีวิตมีขึ้นมีลงนะลูก
ชีวิตมีขึ้นมีลงนะคะเหมือนคุณยายแอ๋วเนี่ยค่ะสู้ชีวิตมากเลย

ซึ่งทีมงานบอกเราว่าคุณยายแอ๋วเนี่ยไม่ได้รับบริจาคเงินนะคะ

ใช่ค่ะส่วนใครที่อยากจะช่วยเหลือคุณยาย

อุดหนุนขนมครกโบราณของคุณยายแอ๋วได้นะคะ
คุณยายจะขายอยู่หน้าปากซอยตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
หรือใครสนใจอยากจะไปโทรหาคุณยายก่อนก็ได้ค่ะ

ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กับคุณยายไปอุดหนุนคุณยายกันเยอะนะ
เป็นขนมครกที่ได้ไปอุดหนุนไปทานแล้วแล้วก็โอ้โหหัวใจมันจะ พอง
จะรู้สึกดีอย่างมากเลยทีเดียวมีโอกาสลองไปอุดหนุนดูนะครับ